นะคะยังอยู่กันที่เรื่องของเวทีนางสาวไทยค่ะ
ต้องบอกว่าเวทีแห่งนี้เป็นเวทีทรงคุณค่ามาก
แล้วก็สร้างผู้หญิงไทยให้โด่งดังทั้งประเทศทั้งโลกมาแล้ว
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะจะรวบรวมนะคะนางสาวไทยในดวงใจของใครหลายคน
พาย้อนกลับไปดูนะคะว่ามีใครกันบ้างที่โอ้โหดังปังพูดปุ๊บรู้จักปั๊บ
คนแรกค่ะไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ
พี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคฮิรันกนก คือตอนเด็กๆเรามีความฝันว่าอยากเป็นพี่ปุ๋ย ปุ๋ยรักเด็ก
ทรงฟาร่าทรงนี้คุณผู้ชมมันเป็นทรงยอดฮิตมากจริงนะคะ
และพี่ปุ๋ยก็คือนางสาวไทยที่สร้างตำนานคว้ามงกุฎนางงามจักรวาล
เป็นครั้งที่สองให้กับประเทศไทยได้สำเร็จค่ะ
กลายเป็นปรากฏการณ์ตอนนั้นต้องบอกว่าพี่ปุ๋ยฟีเวอร์
คือยุคนั้นเนี่ยฟาล่าทรงนี้ฮิตมากจริง
นะคะแล้วก็แม้เวลาจะผ่านมากว่าสามสิบสี่ปีค่ะ

ก็ยังทำให้เธอมีความภาคภูมิใจของแฟนนางสาวไทย
นางงามไทยตลอดไปจริงค่ะ
และสิ่งที่ตอกย้ำความทรงคุณค่าของพี่ปุ๋ยก็คือภารกิจค่ะ
ที่ผ่านมานะคะพี่ปุ๋ยแม้จะอำลาตำแหน่งไปแล้วนะคะ
ก็ยังช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษาของเด็กไทย
และตอนนี้พี่ปุ๋ยเองก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวที่อเมริกาเป็นหลักเลยนะคะ
แต่ทุกครั้งที่กลับมาไทยก็จะสร้างรอยยิ้มนะคะ
แล้วก็คอยไปช่วยเหลือตามชุมชนต่าง

อีกคนนึงนะคะเรียกว่าสวยไม่สั่งจริงค่ะ
สาวหวานจากเมืองเหนือนี่ภาพที่ขึ้นหน้าจอ
พี่ออนออนอนงปัญญาวงค่ะ
เป็นนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองค่ะ
ออนถือว่าเป็นนางสาวไทยที่ปฏิบัติภารกิจนะคะ
เป็นเจ้าบ้านต้อนรับการประกวดนางงามจักรวาล
เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตอนนั้น
ต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแล้วก็สวยหวานสมมงจริงค่ะ
มีความเป็นไทยแล้วก็มีการนำเสนอไทยแบบดีเยี่ยมมาก
ส่วนปัจจุบันนะคะต้องบอกว่าพี่ออนเนี่ย
เป็นดาวค้างฟ้าในวงการบันเทิงไปแล้วค่ะ
ผลงานแต่ละชิ้นนะคะทันยุคทันสมัยเสมอค่ะ

นะคะรอชมได้เลยค่ะว่าเรื่องนี้พี่ออนเนี่ยเขา

หน้าเด็กลงทุกวันนะคะและอีกหนึ่งอย่างนะคะที่พูดถึงพี่ออน
เราก็ต้องนึกถึงทันทีนั่นก็คือการฟ้อนรำพี่ออนเป็นสาวนาตสิน
แล้วก็รำสวยมากจริงนะคะเรามีคลิปให้ชมด้วยค่ะ
เห็นแล้วอยากลำตามเลยค่ะสวยหวาน สวยมากเลยอะ
คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งสาวไทยที่ทรงคุณค่าของยุคนี้นะต้องยกให้กับพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ
ซื้อเจ๊สั่งลุยของพวกเรานี่แหละแม้ว่าพี่บุ๋มจะอำลาตำแหน่งไปนานนานแล้ว
แต่การปฏิบัติภารกิจเพื่อสังคมของพี่บุ๋มยังคงเข้มข้นและลุยหนักทุกวันทุกวัน
ไม่ว่าจะวิกฤตไหนพี่บุ๋มก็คือจิตอาสาตัวจริงเสียงจริงอีกคนนะคะ
ที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยอยู่เสมอและพร้อมจะดันนโยบายที่ยุติธรรมสู่สังคมด้วย
องค์กรทำดีของเธอนั่นเองและอีกคนค่ะที่บอกเลยว่าขวัญใจวัยรุ่นจริงจริงจ้า
นั่นก็คือพี่นุ้ยสุจิราของเราดาวทิกเทิกนะคะไปที่ไหนเออะเต้นตลอดเลย
เรียกว่าเป็นนางสาวไทยที่ปัจจุบันยังคงสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนได้เสมอ
มีทั้งงานแสดงงานพิธีกรและที่ชัดตอนนี้เลยก็คือดาวติ๊กต๊อก
ตั้งแต่แม่นุ้ยมาสายนี้นี่เขารุ่งจริงนะ
คือไม่ได้แค่ชวนเพื่อนดารามาเต้นติ๊กต๊อกนะ
คือไปที่ไหนเนี่ยชวนทุกคนเต้นได้หมดเลย
ไปโรงแรมก็ไปชวนเชฟไปชวนบริกรมาเต้นกับเธอได้
คือจะไปคุยยังไงไปพูดคุยยังไงก็เชิญถึงชวนเขามาเต้นด้วยกันได้
เห็นอยู่คราวนึงไปถ้ำนาคาหรือนาคีอะไรสักอย่างนั่นแหละ
คนเขาขึ้นมาข้างเป็นเด็กวัยรุ่นเลย
อ้าวพี่นุ้ยพี่นุ้ยเต้น ติ๊กต็อก ซะหน่อยอ้าวโยกใส่กันมันเฉยเลย
น่ารักนะคือเป็นคนที่มีความเป็นกันเองสูงใช่ไหมพี่แจ๊ค
ใช่นะคะน่ารักจริงเลยเนาะ